จะพาไปที่จังหวัดปราจีนบุรีไปดูซิว่ามะละกอที่นี่พิเศษยังไง
ส่วนนี้มันเป็นติ่งยื่นออกมาแล้วเขาบอกว่าจริงนับได้ประมาณห้าติ่ง
ซึ่งมันแปลกกว่าผลมะละกอทั่วไปใช่ไหม
และปลูกไว้ที่บ้านเลขที่ สี่สิบสี่ทับสอง
อยู่ที่ตำบลกบินอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะคะ
และในบริเวณบ้านหลังนี้ก็ยังมีอะไรแปลกอีกต้นแก้วมังกรก็แปลก
ต้นแก้วมังกรที่โผล่อยู่บนสารพระภูมิเจ้าที่หน้าบ้านด้วย
แล้วก็เจ้าของบ้านค่ะคุณป้าบางมั่นคงเนี่ยนะ
เขาบอกว่ามักจะมีเรื่องราวแปลกเกิดขึ้นที่บ้านหลังนี้เสมอเลย
โดยเริ่มแรกต้นแก้วมังกรมาโผล่บนสารพระภูมิ
และต่อมาไม่นานก็มีงูสองหัว เลื้อยเข้ามาในบริเวณบ้าน
หัวเลยเหรอใช่สองหัวไม่ใช่สองตัวนะตัวเดียว

เข้ามาในบริเวณบ้านแล้วเมื่อเดือนก่อนเธอก็ดันไปเห็นผลมะละกอเนี่ยมันแปลก
มันมีไอ้ติ่งจะงอยยื่นออกมาอย่างนี้ห้าติ่ง
เธอก็เลยเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่แหละในบ้านของเธอนี่แหละ
มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถิตอยู่แน่นอน
แล้วคอยจะมาให้โชคให้ลาบกับผู้ที่อาศัยอยู่ในบ้าน
และงวดที่ผ่านมามะละกอแปลกของเธอก็ให้โชคมาแล้วคืออะไรรู้เปล่า

เอ้ยเอาจริงก็เป็นงวดก่อนนู่นใช่ไหมเล่า ใช่
แล้วล่าสุดเธอฝันเห็นผู้ชายสองคนบอกว่าจะเอาทรัพย์สมบัติมาให้

ก็ให้ลูกเขยกับลูกสะพ้ายทำพิธีไหว้ขอโชคเลยจ้า
ลูกชายเนี่ยทำน้ำมนต์ลงในถังพลาสติกเลยนะ
แล้วก็จินตนาการกันไปต่างนานาว่า
หยดน้ำตาเทียนนั้นมันเหมือนเลขนั้นเลขนี้
แล้วก็จุดทูปเสียงทายด้วย
ดูกันสักหน่อยไหมว่าเขาจุดทูปเสียงทายเป็นแบบไหนอะ
คือเขาบอกอย่างนี้ว่านอกจากดอกน้ำตาเทียนแล้ว
ทูปเสียงท้ายแล้วก็ยังมีบ้านเลขที่อีกนะ
แล้วก็มะละกอที่เขาตีความไปอีกนะ
เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะไปซื้อลอตเตอรี่
เก็บไว้ลุ้นรางวัลในงวดที่จะถึงวันพรุ่งนี้
มันก็ดูลางนะแต่พอเห็นอยู่ใช่ไหม พอเห็นพอ พอเห็นไหม

อันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้นี่ชัดดี
อันนี้คือบ้านเล็กที่ชัดเจนมาก

แต่ถ้าเกิดเลขทูปเสียงทายไม่ชัดเจน
อย่าว่ากันมันมาแบบนี้ นะ
ดิฉันไม่สามารถเอาไประบายสีเพิ่มให้คุณได้

ค่ะแต่ก็มันยังมีเยอะแหละ